ไปดูอุบัติเหตุกันก่อนนะครับไล่เลี่ยงกันก่อน
รถรับส่งพนักงานพลิกคว่ำ
ทำให้มีพนักงานบาดเจ็บ สิบแปด คน

โดยตำรวจภูทรบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ได้เร่งตรวจสอบรถบัสรับส่งพนักงานพลิกคว่ำ
บริเวณก่อนถึงวัดคลองสองวัดสองวัดสองคลองนะฮะถนนสุขุมวิทย์สายเก่า
่งหน้าบางปะกงพบรถบัสพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง

พนักงานบริษัทเดลต้าบาดเจ็บไปถึง สิบแปด คน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซานำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐ สิบเอ็ด
ส่วนคนขับนั้นขับทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจตรีบุญสริทช่วยชู
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบางปะกง
เปิดเผยครับว่าจากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์
ก็เปิดเผยว่าเห็นรถบัสคันดังกล่าวขับมาด้วยความเร็ว
มุ่งหน้ากำลังจะรับคนงานเพิ่ม
เพื่อไปส่งที่โรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมเวลโกร
แต่พอถึงที่เกิดเหตุจู่ก็หักพวงมาลัยลงข้างทาง

ทำให้พลิกคว่ำถลายไปชนเสาไฟฟ้าจนมีผู้บาดเจ็บ
โดยตำรวจจะเร่งสอบสวนหาสาเหตุ
แล้วก็ตามจับกลุ่มคนขับ
เพื่อมาสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ที่สำคัญทำไมอยู่ถึงหักพวงมาลัยลงข้างทาง

ก็ต้องรอที่จะควบคุมตัวให้ได้ก่อนนะครับ